เรื่องนี้อุบัติเหตุบนท้องถนนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนาทีชีวิตเกิดขึ้น

แล้วคันขาวเนี่ยก็ไปต่อ นะคะไม่ได้ลงมาดูว่าเออ ครับ
คนคันที่ชนนั้นเกิดอะไรขึ้นตรงนี้คือมันเป็นแยกวัดใจ
มันไม่มีไฟแดงไฟเขียวใช่ไหมคะประมาณตีสามกว่า
เกือบจะตีสี่แล้วล่ะที่ผ่านมานี่แหละนะคะ
เกิดอุบัติเหตุในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในรถคันนี้เนี่ย
มีผู้โดยสารทั้งหมดสามรายก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะแต่สภาพรถก็ยับเยินค่ะ
ส่วนคู่กรณีคันกระบะสีขาวนี่นี่คือสภาพรถนะคะ
กระบะคันสีขาวเนี่ยพอชนแล้วก็ขับหลบหนีไป
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพลเมืองดีแจ้งมาว่าไปเจอนะคะ
จอดทิ้งเอาไว้ตรงริมถนนหน้าค่ายประเสริฐสงคราม อ่า
แล้วรถก็ถูกล็อกเอาไว้คนขับไม่รู้อยู่ไหนค่ะ
ก็คาดว่าหลบหนีไปนะคะแต่สภาพรถคันนี้ก็พอๆกันนะคะ
ล้อหน้าขวาพังเสียหายเกือบจะหลุดออกมาจากเพลาอะค่ะ
ท้ายรถก็มีรอยเฉียวชนยุบพังเสียหาย
ก็เดี๋ยวจะต้องตรวจแล้วติดตามคนขับมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
ตอนนี้รถคันนี้ก็ถูกยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งเนี่ยค่ะ
เป็นตอนที่ขับต่อไปหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะต้องเชิญตัวคนขับมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ